มาดูเรื่องของมิจฉาชีพการหลอกลวงก่อนนะคะ
ตำรวจกองปราบปรามก็มีการรวบตัวสองสามีภรรยา
เขาอ้างตัวแบบนี้ว่าผมเนี่ยเป็นผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นี่คุณอยากให้ลูกเข้าทำงานที่ราชการใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวผมฝากให้ได้เอาพระเครื่องมาเอาเงินมา
พอได้ทรัพย์สินแล้วก็เชิดหนีไปค่ะ
โดยเรื่องนี้นะคะพันธุ์ตำรวจเอกธรรมจักรคงมงคล
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรอุบลราชธานีก็มีการตั้งโต๊ะแถลงเลยค่ะ
ผลการจับกลุ่มนางสาวเพ็ญนภาผู้พันธ์
และนายประเวทคิมชงสัญชาติเมียนมานะคะ
จับกลุ่มตัวได้ที่ชุมพรตามหมายจับศาลจังหวัดอุบลราชธานี
ข้อหาก็คือร่วมกันช่อกงทรัพย์โดยแสดงตนเป็นคนอื่น

เหตุการณ์นี้ค่ะสองสามีภรรยาเขาอ้างตัวไง
ว่าเป็นผู้บังคับการตำรวจประจำหน่วยปราบปรามยาเสพติด
ชื่อว่าผู้การพีแล้วก็ลงมาทำงาน
ติดตามพฤติกรรมกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดที่อุบล
แล้วมีคนที่เกี่ยวข้องก็คือพระชั้นผู้ใหญ่
ข้าราชการระดับสูงของจังหวัดเลยนะ
แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเนี่ยเรารู้จักนักการเมือง
รู้จักนายตำรวจระดับสูงเดี๋ยวจะฝากลูกฝากหลาน
ให้เข้ารับราชการได้นะอ้าวบ้านไหนใครอยากฝากลูกฝากหลาน
มาเลยแล้วก็ขอดูพระเครื่องกับทางผู้เสียหาย
ทั้งหมด สิบสี่ รายการ หลังจากนั้นก็เชิดหนีไปเลย
มูลค่าความเสียหายเนี่ยนะคะคุณผู้ชมกว่า ห้าแสน บาท
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองรายพฤติการในการหลอกลวง
นี่คือเขาไปหลอกทั่วประเทศเลยนะคะไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ว่าจะไปแถวไหนย่านไหนอย่างเดียวแต่ไปหมดนะคะ
วิธีการของเขาเขาจะอ้างตัวเป็นนายตำรวจระดับผู้การ
พื้นที่เขาจะอ้างตัวว่าเขาเป็นนักธุรกิจ
ผมรวยมากเลยรู้จักสนิทสนมกับพวกผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
นักการเมืองแล้วก็นายตำรวจระดับสูงหลายคน
วิธีการแบบนี้ค่ะจะไปตีสนิท
ไปถามถึงเรื่องที่ดินไปถามถึงเรื่องพระเครื่อง
กับทางด้านผู้เสียหายแล้วบอกด้วยบอกว่าเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาพวกนี้ไปให้ผู้ใหญ่ระดับสูง
แล้วเดี๋ยวจะมีเงินมาให้นะเป็นค่าในหน้า
ทีนี้พอได้ทรัพย์สินเหล่านี้มาจากผู้เสียหาย
ก็หลบหนีไปเลยค่ะอย่างที่บอกค่ะ
มูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าแสนบาทนะคะ
แต่ก็ถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ